ไปดูเรื่องราวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปคิดสั้นนะจะฆ่าตัวตายแล้วก็ร้องขอให้ไทยรัฐทีวีช่วยเพราะว่าสามีเขาหายออกจากบ้านไปแล้วสามีชอบดูข่าวของไทยรัฐทีวีมาก
นะเรานำเสนอข่าวไปคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวที่สามีเขาชอบดูเนี่ยก็ลงไปช่วยล่าสุดมีข่าวดีสามีกลับมาแล้วกลับไปหาภรรยาคนนี้มีการโผกอดกันเป็นที่เรียบร้อยอะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะครับ

เห็นภาพแล้วภรรยาเขารักของเขามากจริงๆนะ ไปไหนมาหิวน้ำไหม กอดใหญ่เลยอะไปนอนเต็นท์บนเขาค้อมาครับฝ่ายผู้ชายว่าอย่างนั้นเครียดพักสมองเครียด หิวน้ำไหม วิ่งไปเอาน้ำมาให้เลย

ภรรยาคิดสั้นเหรอใจหายมากเลยเสียใจมากที่ทำลงไปก็เลยตัดสินใจโทรกลับมาหาภรรยาแล้วก็ขับรถกลับมาครับ

ด้วยเหตุด้วยผลนะเครียดเรื่องงานก็คุยกันกับภรรยาจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาหายไปแบบนี้ภรรยาไม่สบายใจ นะครับ ใช่ค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องนี้เราก็ถือว่าเรายินดีนะที่เป็นสื่อกลางประสานครอบ